พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกลางดึกที่สุพรรณบุรี

คนร้ายเนี่ยไปถึงหน้าบ้าน
เป็นการรัวยิงเข้าไปแบบใจเย็น
แต่ว่าคนในบ้านนี้ไม่มีใครบาดเจ็บค่ะ

รัวยิงแบบน่ากลัวมากจริงนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีสามกว่า
ตีสามยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะ
คนร้ายสองคนนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
เป็นการรัวแบบใจเย็นเลยค่ะแต่รัวนะคะ
เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะบ้านโพท่าทราย

คือเจาะเข้าตัวบ้านเจาะเข้าสิ่งของพลุนเกือบยี่สิบนัดนะคะ
แต่โชคดีที่คนในบ้านไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ

ค่ะ นะคะเจ้าของบ้านเนี่ยไปแจ้งตำรวจ ใช่ฮะ
สภ.เมืองสุพรรณบุรีมาตรวจสอบ พอเช้าเนี่ยก็มาดูกันปรากฏว่า
กระสุนปืนที่ยิงเข้ามาเนี่ยมันไปตามจุดต่างของบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ
ตู้เย็นฝาบ้านที่กำลังก่อสร้างเสาโครงเหล็กนั่งร้าน
ถูกทะลุยิงเอ่อกระสุนทะลุไปถูกฝาบ้านที่อยู่ติดกัน ครับ
เข็นปูนตู้เสื้อผ้าในบ้านถูกกระสุนยิงเป็นรูหมดเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมดูรอยกระสุนโอ้โหแล้วจะอยู่ยังไงคะ
ถนนหน้าบ้านก็มีปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก กระจายเกลื่อนเก็บได้สิบเจ็ดปลอก
ในบ้านพบหัวกระสุนหนึ่งหัวนะคะก็ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานหมดเนี่ยค่ะ
มันโดนยิงมันมันยิงพลุนไปหมดเลยค่ะนะคะ
คุณวารีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านเขาอยู่กันสามคน
มีเธอมีน้องชายแล้วหลานชายแล้วตอนเกิดเหตุทุกคนก็นอนหลับสนิท
พอสิ้นเสียงปืนไม่นานก็ค่อยออกมาดูแล้วแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ก็ยังไม่รู้นะคะคนร้ายเป็นใครเพราะไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งกับใคร
ส่วนบ้านที่กำลังก่อสร้างด้านหน้าบ้านเธอเนี่ย
เป็นบ้านของนายพิศนุพงศ์เผาเสนเป็นหลาน
ซึ่งเคยมีประวัติถูกจับคดี
ค้ายาเสพติดและเพิ่งพ้นโทษมาได้ปีเสร็จ

ก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายคือบ้านนั้นหรือเปล่า
หลานชายไปมีปัญหากับใครหรือเปล่าค่ะ
ได้นะนี่เราระวังไม่ถูกเลย

ไม่เคยแบบนี้ที่บ้านนี้ไม่เคยมีแบบนี้เลยไง

เรามีเด็กมีอะไรด้วยอยู่ในบ้าน
เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกใช่ไหมตอนนี้

พอมันเหตุเกิดแบบวันนี้แล้วเราก็กลัวนะ

อยากจะให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยจัดการให้ดี

เขาได้ยินข้ามารถมันเป็นเสียงเดียวกัน
เข้ามาก็ได้ยินแล้วทีนี้ก็เข้ากลับก็เสียงเดียวกัน

ก็ขับออกไปทางเดิม
ส่วนน้องชายเจ้าของบ้านค่ะนายธนวัฒน์เนี่ย

กระสุนยิงทะลุฝาผนังบ้านที่ก่อด้วยอิดบล็อกค่ะ
แล้วก็ไปโดนตู้เสื้อผ้าที่ติดกับเตียงนอนหลายรูเลย

เชื่อว่ามาจากบารมีของหลวงพ่อกลวย
ชุตินังทโรวัดโคสิตารามที่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
คล้องคออยู่ก็ช่วยปกป้องคุ้มครองให้รอดปลอดภัยมาค่ะ
อันนี้ห้อยมานานยังครับ